ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเด็กอายุสิบหกอีกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
อายุสิบหกปีแต่ว่าถูกเพื่อนที่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ

โอ้โหเด็กผู้หญิงเจอแบบนี้นะคะ

แล้วก็สิ่งที่เธอร้องเรียนเนี่ยก็คือว่า

ครูพาไปรักษาเองแล้วบอกว่าอย่ากระจายข่าว
ให้ปิดข่าวเรื่องนี้บอกว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุ
วันนี้โพสต์เรื่องนี้ค่ะบอกว่ามีเด็กนักเรียนอายุสิบหก
ขอให้ช่วยเพราะว่าทะเลาะกับเพื่อน
แล้วถูกคัตเตอร์กรีดหน้ากรีดตั้งแต่เบ้าตายาวถึงลำคอค่ะ
กรีดแขนกรีดท้องรวมสามแผลเย็บเจ็ดสิบเข็มคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนในจังหวัดสุราธานี
แล้วเธอก็บอกว่าครูไม่ยอมเรียกรถพยาบาล
พาไปส่งเองแล้วบอกกับพยาบาลว่าให้ลงว่าเป็นอุบัติเหตุ
ให้ปิดเรื่องกลัวว่าจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
แต่พยาบาลเนี่ยเอาเรื่องนี้มาบอกกับเธอบอกกับน้องนะคะ
แม่ก็ไปแจ้งความนะคะไปเจอตำรวจตำรวจบอกว่าคดีนี้
ทนายใครเก่งก็ชนะเพราะคู่กรณีเขาก็มาแจ้งความน้องเหมือนกัน
นะคะนี่ก็คือความอึดอัดคับข้องใจนะคะที่มาขอความช่วยเหลือกับกันจอมพลัง
หลังเกิดเหตุอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปเรียนตามปกติ
ส่วนเธอไม่กล้าไปเรียนแล้วโรงเรียนก็ไม่เคยมาเยี่ยมด้วย
ล่าสุดกันจอมพลังค่ะพาน้องผู้เสียหายนะคะ
ไปที่สพขุนทะเลไปพบกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด
มีตำรวจมีตัวแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราชธานี
ยุติธรรมจังหวัดผอโรงเรียน
มานั่งโต๊ะกลมพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็หลังการประชุมก็พาผู้ปกครองมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่า
มันมาจากเด็กทะเลาะกันและบานปลายจนเกิดความรุนแรงขึ้นค่ะ
แม่ของผู้เสียหายบอกพอใจที่มีหน่วยงานมา
รับฟังมาให้การช่วยเหลือแต่ที่สำคัญที่สุดคือ
สิ่งที่ต้องการคืออยากให้ช่วยรักษาหน้าของลูกสาว
ให้กลับมาปกติเพราะว่ามันมีความสำคัญ
มันมีผลกับสภาพจิตใจเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
อายุเพิ่งสิบหกด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ
สิ่งทุกอย่างที่เขาพูดมาทางโรงเรียน ก็คือจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุมีดให้เด็กพกมาโรงเรียนได้เหรอคะ
ว่าที่ให้เด็กมันมีการการเรียนวิชาศิลปะแล้วพอมาก่อนนั้นน้องแม่ก็มาถามน้อง
น้องบอกว่าไม่มีช่วยทำยังไงก็ได้
ให้หน้าน้องกลับมาเป็นปกติให้มากที่สุดนะคะ
เพราะว่าสงสารมันเป็นมันเป็นปมของเด็กไปตลอดชีวิต
จากที่คุณแม่เนี่ยเขาเคยคุยในช่วงแรก

ว่าอาจจะโรงเรียนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่วันนี้ท่านมาดูแลแล้ว
มีสมาคมผู้ปกครองมาแล้วนะก็
ถ้าสมมุติน้องไม่สบายใจ
ในการที่จะอยู่โรงเรียนเดิม
ก็จะประสานโรงเรียนใหม่ให้

เด็กพกอาวุธเดินอยู่ในโรงเรียนเนี่ยท่านต้องคิดแล้วนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจ
ส่วนของ การพกมาทำอะไรหรือเปล่านี่ตั้งคำถามนะ อืมค่ะส่วนทางพ่อของคู่กรณีเนี่ย
นะคะก็บอกว่า พอรู้เรื่องเนี่ย

แล้วก็เสียใจกับการกระทำของลูกตัวเอง

ซึ่งคู่กรณีเรียกค่าเสียหายหกแสนบาท
ตนเองยินดีจะรับผิดชอบ
แต่เงื่อนไขหกแสนบาทคิดว่ามากเกินไป

แล้วก็อธิบายว่าที่ต้องไปแจ้งความเนี่ย

ก็ต้องแจ้งว่าถูกทำร้ายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โทรมาคู่ผมว่าต้องให้ตั้งถ้าไม่ตั้งจะทำไร ลูกกับผมไม่ให้มีอนาคตผมไม่เคยคุยกับทนายเลยตอนนี้ผมงงมากเลยผมพยายามคิดกับครอบครัวว่าผมจะทางไหนวิธีไหนแต่คุยให้เขานิ่งที่สุด ตอนนี้คุณกันจอมพลังก็บอกว่า
มีการติดต่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ

เพื่อช่วยเหลือศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ค่ะ